คุณผู้ชมคะวันนี้วันเสาร์เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็คงจะเดินทางไปต่างจังหวัดกันนะคะ
ใครที่ขับรถเดินทางต่างจังหวัดก็ต้องเช็คสภาพรถหน่อยแล้วกัน
เพราะว่ามีกระบะคันหนึ่งเขาขับรถที่จังหวัดแพร่นะคะ
แต่จู่เกิดล้อหน้าระเบิดเสียหลักพุ่งชนร้านค้าที่อยู่ข้างทางแบบนี้
นี่คือถนนสายที่เกิดเหตุนะคะ ครับ
เจ้าหน้าที่ก็ลงตรวจสอบนี่คือสภาพรถกระบะหลังจากที่โดนเฉียวชน
โอ้โหยุบด้านข้างอะค่ะแล้วก็ด้านหน้าก็ยุบพังเสียหายเช่นเดียวกัน
พนักงานสอบสวนก็ได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุนี่แหละรถยนต์คันนี้ค่ะชนร้านค้า
ได้รับความเสียหายบนถนนสายแพร่ร้องกวางนะคะ
ก็มีการตรวจสอบเป็นกระบะอีซูซูแบบโครงหลังคาค่ะ
เสียหลักข้ามเลนนะคะโดยพุ่งชนร้านค้า
แล้วก็โรงเลี้ยงจิ้งหลีดที่อยู่ริมทางนะคะ
จนได้รับความเสียหายหมดเลย ทีนี้เห็นบอกว่าตัวจิ้งหรีดเนี่ยยัง
ยังถูกเลี้ยงอยู่ในกล่องเลี้ยงอยู่เลย นะ ครับ
อันนี้ก็คือพอหลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็ลงตรวจสอบนะคะ
พบว่ารถคันนี้นะคะได้รับความเสียหายที่ฝั่งซ้ายทั้งแถบเลย
ได้พูดคุยกับคนขับทราบว่าเขาเนี่ยกำลังขับรถ
มาจากพื้นที่ตำบลตำหนักธรรมเพื่อจะมุ่งหน้าไปยังอำเภอเด่นชัย
ทีนี้มาถึงจุดเกิดเหตุปรากฏว่าล้อยางระเบิดนะคะ
เสียหลักไม่สามารถบังคับรถได้ไงเนี่ยคือสภาพยางที่ระเบิดนะคะ
เป็นล้อด้านหน้าระเบิดจนไม่สามารถที่จะบังคับได้
รถเสียหลักพุ่งข้ามเลนไปชนร้านค้าดังกล่าว
ทีนี้ได้สอบถามตัวผู้เสียหายค่ะเจ้าของร้านค้านางนวลจันทร์พุ่งพลวน
ก็ระบุว่าระหว่างเกิดเหตุเนี่ยตัวเองนอนหลับอยู่
ทีนี้นอนหลับอยู่ได้ยินเสียงดังโคร่มจากหน้าบ้านมา
ก็ตื่นมาดูปรากฏว่าเห็นรถยนต์คันนี้แหละ
ชนกับร้านค้าแล้วก็โรงเลี้ยงจิ้งหลีดของตัวเองอยู่
ก็เลยรีบประสานแจ้งตำรวจกู้ภัยเข้าตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่ก็จะมีการบันทึกภาพต่างนะคะ

แล้วก็ทางคนขับรถยนต์เองเห็นบอกว่า
ยินดีที่จะชดใช้ค่าเสียหายให้กับทางร้านนะคะ
หลังจากนี้ก็คงจะมีการตรวจสอบทรัพย์สินอื่น
เพิ่มเติมว่าทางราชการมีทรัพย์สินเสียหายไหม
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปค่ะ